หน้ากากผ้าของพระไงคุณ

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่หน้ากากผ้าของพระอย่างเดียวนะคะ
คุณผู้ชมคือเขามีการปลุกเสก
ปลูกเสกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านด้วย
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ลำปางกันก่อนค่ะ
ที่อาคารกศนอำเภอเสริมงามที่จังหวัดลำปาง
นายอำเภอเสริมงามคือนายนเรศฤทธิอุบลศรี
ก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมกลุ่มจิตอาสาค่ะ
กลุ่มจิตอาสาเขากำลังเย็บหน้ากากอนามัยแบบผ้า

ทำมาจากสบงของพระสงฆ์
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยกันสอนว่าอ้าวชาวบ้านจิตอาสาทุกคนต้องเย็บยังไงบ้าง
นายอำเภอบอกว่ามีการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา
เพราะว่าได้รับความเมตตาจากพระครูภัยโรธปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอเสริมงาม
แล้วก็พระเกือบทุกพื้นที่ในอำเภอเสริมงาม
รวมถึงพระเนี่ยมีการมอบผ้าสบงเป็นสบงใหม่นะคะ
ให้ชาวบ้านไปผลิตหน้ากากอนามัยแล้วก็เอาอันนี้ไปถวายแด่พระพิสุสงฆ์
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเสริมงามด้วย
ก็ตั้งเป้าการผลิตหน้ากากอนามัยประมาณ สามหมื่น ชิ้น
ตอนนี้หลายฝ่ายเขาเสนอไอเดียบอกว่านอกจากทำหน้ากากอนามัยแล้ว
ปลุกเสกไปด้วยเลยไหมล่ะจะได้เหมือนกับเป็นขวัญและกำลังใจ
เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชาวบ้านในการต่อสู้กับโรคระบาดในช่วงสถานการณ์แบบนี้
ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการพิจารณา
ซึ่งทางอำเภอเสริมงามเนี่ยนะคะก็เร่งให้ความรู้เกี่ยวกับโควิด
เก้า ควบคู่กันกับชาวบ้านด้วย คือที่บอกว่าจะให้มีการปลุกเสกด้วย
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งมันอาจจะช่วยเรื่องจิตใจได้ เรื่องจิตใจ